สนับสนุนโดยปีใหม่นี้ให้กันด้วยใจให้กันด้วยแบรนด์

แฟนแล้ว เงินน่ะ เออไอ้แฟนกันน่ะเห็นมาเยอะนี่
เพิ่งอายุไม่ทันจะ สิ้น
ปากสิ้นกลิ่นน้ำนมบอกมี
แฟนแล้ว อยากจะขำ ถ้ามันคบกันได้จนขนาดแบบอยู่ตลอดรอดฝั่งอีกสิบ
เหรอ เอ้าก็ไม่เป็นไรไอ้คนจะเป็นแฟนกันก็คบ
มีผลอะไรกับการดูดวงเลย เพราะว่าพิธีกรอีกของคนหนึ่งของเราจะแทนเขา มันไม่ได้ช่วยเลย มันไม่ได้ช่วยเลย ทีหลังไม่ต้องเอามา
หน้าตาหล่ออย่างนี้ ลูกมดฉันไขว้เขวดูดวงไม่ เอาแฟนมา
คำพยากรเนี่ยเป็นหนังชิ้นเรื่องยาวที่จะมีเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์มัน
ว่า ไอ้สิ่งที่เราทายนั้นเนี่ยจะแม่นหรือไม่แม่น ใช่

แรกเริ่มของชีวิตอย่าใส่ใจกับเรื่องของความรักมากนัก
อย่าเอาเวลาไปเพราะถ้าเกิดหนูอกหักเจ็บปวด
มันส่งผลรุนแรงต่อชีวิตมาก
และที่สำคัญที่จะเจอคู่หึงหวงนะ
ไม่ได้อย่างใจทำร้ายร่างกายเนี่ยมันจะมีปัญหาน่ากลัวมาก

พวกคนผิดประเภทอารมณ์แปรปวนน่ากลัวเข้าใจไหมเช่นคบพวกบรรดา
อีกอารมณ์หนึ่งเพศหนึ่งก็ต้องระวัง ดวงชะตานี้เนี่ยต้องดำรง
ตนเป็นโสดมิฉะนั้นไอ้ดวงดาวที่จะไปถึงก็จะไม่ไปหนู
ต้องเลือกเอาเพราะฉะนั้นดาราหลายคนก็ต้องอยู่ดำรง
ตนเป็นโสดหรือมีก็ต้องแอบแอบซ่อนถ้าเมื่อไหร่หนูเปิด
เขาอยากเอาภาพหนูเข้าไปจินตนาการในมุมต่างใครเขาอยากจะรัก
ก็เป็นใช่ไหมเราดูรายการทีวีใช่ไหมเออนางเอกคนนี้มันมีไม่อยากดูแล้ว
นี่คือความเป็นจริงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหนูจะ กำลังจะบอกว่าความรักและแฟนมีได้แต่ไม่เอิกกระเริกและเปิดเผย
เออแหมโล่งใจหน่อยนะ แต่ความรักที่แน่นอนของหนูทุกครั้งที่หนูประกวดอะไรก็แล้วแต่
พ่อจะชอบไปบนบานสารกล่าว ทุกที่ ใช่ค่ะ เอ่อที่ประจวบค่ะมีที่หนึ่งที่ที่ไหนคะ
หนูไม่แน่ใจว่าชื่อสารอะไรแต่ว่าพ่อจะเป็นคนจัดการให้ตลอดเรื่องการบน
แล้วก็จะ แก้บนด้วย แสดงว่าพ่อก็ชอบ นะ ลุ้นลุ้นพ่อ ก็ชอบ
ใช่ค่ะ จะถามยังไง ถามว่าทุกครั้งที่คุณประกวดเสร็จปุ๊บหน้าที่แก้บนไม่ใช่ของคุณ
ชาติศิลปากรค่ะ เป็นเป็นมหาลัยที่พ่ออยากให้เข้ามากๆ แล้วก็หนูก็สอบติดค่ะ แล้วก็ หนูต้อง drop เพราะว่าเรื่องงาน ค่ะ อืม

เป็นครูนานาชาติหมดเลยอะไร

อ๋อ งั้นแสดงว่าตอนนี้ก็เรียน ใช่ตอนนี้

แต่หนูไม่ทราบว่าหนูต้อง drop อีกอีกหรือเปล่า
คือในเวลาประมาณปีที่ผ่านมาเนี่ย

แต่พอว่าสิงหากัญญามาตัวนี้
เข้าที่เข้าทางเข้าที่เข้าทางเนอะ

ก็จริงๆที่ใฝ่ฝันก็อยากเป็นแอร์นั่นแหละค่ะอย่างที่บอก
แต่ว่าก็ต้องลองเรียนรู้ดู

ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาจริง
มีข่าวกับพระเอก

เริ่มจากคนแรกเลยคุณป้องนวัด
ตอนนั้นคุณป้องนวัดก็มีข่าวกับ

คุณเนี่ยแหละคือมือที่สามทำให้เขาห่างกัน

จริงๆเป็นด้วยช่วงเวลาที่หนูไปรู้จักกับเขาใน

เข้ามาคุยแล้วก็จนมาเป็นข่าว

ก็เป็นเดือนเดือนสามเดือนค่ะ

เออเอาคนต่อไปคนต่อไป

เธอเป็นอะไรกับกริจถึงต้องรู้เรื่องเขาทุกเรื่อง
น่าจะรู้กันหมดทั้งบ้าน มันเป็น

เวลาที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ค่ะเขาเป็นครอบครัวเล็ก

แล้วคือเวลาเขานับเครือญาติเขาก็จะเป็นอยู่ในอาหนูในการนับญาติ

ตอนนั้นดันดันเป็นข่าวเพราะว่าหนู
เขาพาวันนั้นวันเกิดหนูแล้วเขาพาหนูไปเดินห้างอะไรอย่างงี้

มีข่าวกับหนุ่มที่บ้านว่ายังไง
เพราะว่าหนึ่งคุณพ่อต้องห่วงแน่เลยเสีย
ค่ะเขาก็อย่างแรกเลยเขาก็ต้องรับฟังเราก่อน
เขาก็ต้องถามเหตุผลเราแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เล่า

พ่อแม่เขาก็ต้องเปิดใจแล้วฟังเรา

ก็เป็นเพื่อนของเพื่อนค่ะ ก็คุยคุยกันอยู่ค่ะในนั่นแหละค่ะ

แอปนี่คือแบบแอป หนูต้องทำงานหนูต้องทำงานบอกสิ
ไม่ต้องทำเยอะหรอกหาแฟนดีกว่ารถจะตาย

ใช่ค่ะก็คือต้องหนูต้องเรียนแล้วก็ทำงานก่อนตอนนี้ค่ะ
คบกันมาสี่เดือนแล้ว

สี่เดือนแล้วทำไมถึงถูกใจคนนี้
ก็หนูหนูแค่รู้สึกว่าถ้าถ้าคุยแล้วแบบมีความสุขอยู่
แล้วมีความสุขก็โอเคแล้วค่ะแล้วเขาก็ดูแลดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เอางี้นะ ในดวงชะตามีหลักอยู่อย่างหนึ่งว่า
ถึงจะอายุห่างมากกว่าก็ตามที
แต่ความสัมพันธ์ต่อกันนั้นอยู่ในระดับใกล้เคียงเหมือนเป็นเพื่อนกัน
เล่นหัวเข้าใจกันได้อายุจะห่างกันสิบยี่สิบปีก็ตามที
และเขาจะนำพาอีกสิ่งหนึ่งมาคือธุรกิจ
เขาจะไม่แค่ชวนว่าสถิไปเที่ยวนั้นไหมไปเที่ยวนี้ไหมอันนู้นอันนี้ไม่ใช่
พี่ว่าศาสิน่าจะทำอันนี้นะเกิดต่อไปพี่ไม่อยู่อันนี้จะได้เป็นธุรกิจที่มั่นคง
แล้วต่อยอดได้วันหนึ่งศาสิไม่อยู่ในวงการอันนี้น่าจะเป็นนี่คือความหมาย
คนรักจะพาธุรกิจเข้ามาและชวนร่วมทำ อย่างค่อยเป็นค่อยไปและค่อยเติบโต
เช่นของกินของใช้ของสวยงามธุรกิจบริการ ทุกอย่างทุกประการทำได้หมดเลย
แต่ถ้าเกิดศศิคิดเองทำเองจบเหมือนกันเพราะกรรมะเป็นประ ปูปูปะปะทำเองไม่ได้

ค่ะซาสิอยากทำธุรกิจอะไรไหมคะ เคยมีความฝัน เกี่ยวกับ ร้านทำเล็บค่ะ อุ้ยตายแล้วอยาก

ค่ะก็

โรงเรียนสอนการเดินแบบ

เป็นคนที่สติปัญญาดี

และเรียนไปเนี่ยจะเกิดความรู้สึกอย่างนี้ว่า
สอนทำไมไม่เห็นได้ใช้ประโยชน์จริงเลย

คือศาสิจะเป็นคนที่รู้รู้อะไรเยอะเกินกว่า

คนดาวพระราชดีเป็นมหาจักรคือเกิดปีกุลจะเป็นคนคิด

เพราะว่าเวลาผมไปเป็นเจ้าของบริษัทผมก็ตั้งผู้ตรวจสอบบัญชีมา

ผมแค่เซ็นตรงนี้ทำไมผมต้องทำบัญชีเดียว
ผมไม่อยากทำผมแค่ใช้สรุปเลยอย่างนี้
เรารู้มากกว่าอาจารย์ไงเข้าใจไหมเราเราคิดข้ามขั้นอีกขั้นหนึ่งคนเกิดปีกุลจะเป็นอย่างนี้
ราะฉะนั้นศศิเป็นเพราะฉะนั้นศศิเลยเรียนเกรดไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่รู้ทุกเรื่องเข้าใจปฏิภาณไหวพริบดีเพราะฉะนั้นวันข้างหน้าที่จะประสบความสำเร็จคือเรียนให้จบตาม
เกรดจะ สองจุดศูนย์หนึ่ง ก็ให้จบ แล้วไปทำธุ
ธุรกิจเดี๋ยวมันไปเอง เข้าใจไหม อื ม นะค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไป ค่ะ
เหมือนเราเก็บเกี่ยวจากเวทีนางงามเวทีนางแบบ
แล้ววันหนึ่งเราก็จะรู้ว่าเราจะทำอะไร

ให้แบบมันราบรื่นในทุกๆด้าน เออ
คนเกิดลักษณะราศีสิงศ์เนี่ย

สิ่งที่เสริมดวงชะตาราศีคือทองคำ

พระเอาแผ่นทองแดงเอาทองคำ
อธิษฐานจะเป็นสลึงหนึ่งไปร่วมสร้างอธิษฐานขอองค์พระปฏิมาที่ข้าพเจ้าอธิษฐานสร้างนี้
เมื่อคนกราบไหว้สักการะอธิษฐานใดจงเป็นกำลังบุญให้ข้าพเจ้ามีชื่อเสียงมีความสำเร็จต่อไป
อย่างนี้เป็นต้นไปกราบหลวงพ่อพระทองคำวัดไตรมิตรไปกราบหลวงพ่อที่มีราศีเป็นองค์ทองผ่องอำไพในทุกทิศพระพุทธชินสีวัดบวรอ่าใช่ไหมหรือจะเป็นพระพุทธศรีสักยมุนีวัดสุทัศน์ที่ปิดทองอร่ามงดงาม
ภูเขาทองวัสเกตอย่างนี้พระเจดีทองยิ่งใหญ่ฮาริพุนชัยอย่างนี้
หนูหาโอกาสไปกราบสการะอธิษฐาน
ปีนี้ถ้าหนูตั้งใจทำงานให้เต็มที่ขอให้ผู้ใหญ่เมตตาให้งาน
ทำและเป็นที่รักแก่ประชาชนประสบความเร็จเงินทองไหลมาเทมา
อย่างนี้เป็นต้นคือต้องอธิษฐานให้ทำงานก่อน

ดวงนี้มีอะไรต้องระมัดระวังไหมคะการเดินทางหรือฟื้นไฟหรืออะไรไหม
คือหนูต้องทำประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุไว้เลย
ทำไว้เถอะทำไว้กันเข้าใจไหม
สองจะไปไหนเนี่ยให้หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวประจำตน
พระราหูทรงครุฑอะไรอย่างนี้ที่มีฤทธิมีฤทธิ์ติดเอาไว้ในยกทรงบ้าง
อะไรบ้างเหน็บเอาไว้คือต้องต้องเล่นของอะ
ดวงชะตานี้ดวงชะตาเล่นของแล้วดีนะ

พ่อกิจศรีภูมิเศษนั่นแหละของขังเยอะ เออใช่

สสิคะฝากข้อคิดให้กับคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ

นะคะ ก็คือต้องใช้ชีวิตให้มีสติ

ทุกๆหนึ่งก้าวเนี่ยมันคือประสบการณ์ค่ะ

ทุกอย่างคือประสบการณ์แล้วก็คอย

ตนเองต่อไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะอย่าเก็บมาคิดว่าสิ่งที่เราทำผิดแล้วมันจะไม่ดีหรือจะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คุณผู้ชมนั่งมองนางงามคนนี้แล้วก็เพลินตา จริงๆในชีวิตคนเราโอกาสมีเกิดขึ้นได้ไม่บ่อยหรอกค่ะ
อยู่ที่ว่าเราจะรู้จักจับโอกาสนั้นหยิบโอกาสนั้นมาให้ตัวเองแต่คนคนนี้ไม่ได้นั่งรอให้โอกาสนั้นมาแต่เขาเป็นคนสร้างโอกาสให้เกิดขึ้นเองค่ะ
ท่านผู้ชมฮะถ้าสมมุติเมื่อกี้เราฟังคำตอบคำตอบหนึ่งจากน้องเขาที่ถามว่าทำไมได้มงกุฎแล้ว ทำไมยังไม่พออีก
คำตอบเขาว่ามันเหมือนยังทำไม่สุด ทำให้เรามองย้อนกลับมาฮะว่าไอ้สิ่งที่เราทำกันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย มันถูกแล้วเหรอมันสุดแล้วเหรอ
ถ้าสมมุติเรารีสตาร์ทกับชีวิตของเราด้วยการว่ายังไม่สุดยังต้องไปต่อได้อีกยังต่อไปต่อได้อีก
เชื่อว่าทุกคนมีโอกาสสำเร็จเหมือนน้องเขาแน่นอนฮะ
ผมเป็นโหนอาชีพ แล้วก็มีโอกาสได้ดูดวงคนมามากมาย
วงการบันเทิงวงการมายามีอะไรอีกมากมาย
ที่ศาสิยังเดียงสาซึ่งเธอจะต้องก้าวต่อไป
หวังว่าประโยชน์จากข้อมูลต่างจากพิธีกรจากโหรศาสตร์
จะเป็นประโยชน์ให้เธอใช้ในการดำเนินชีวิต
ให้ประสบความสำเร็จตามดวงชะตาในอีก สองสาม ปีข้างหน้า

ที่ให้เกียรติกับรายการท็อกทะลุดาว
วันนี้ถือว่าเป็นแขกพิเศษใกล้จะปีใหม่แล้ว
ทางรายการนะคะมีกระเช้าแบรนด์ซุปไก่สกัด
ของขวัญที่เลือกมาด้วยใจมอบให้ด้วยนะคะ
แทนคำขอบคุณและความห่วงใย
ขอให้สสิมีความสุขและก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ เชิญค่ะ สำหรับปีใหม่ปีนี้ครับ อย่าลืมส่งต่อความรักความห่วงใยด้วยแบรนด์ซุปไก่สกัดของขวัญ
ที่เลือกด้วยใจที่มอบให้คนสำคัญของคุณฮะแล้วอย่าลืมหาเวลา

อวยพรแสดงความรักความห่วงใย
ด้วยของขวัญที่จะช่วยดูแลคนที่เรารักกัน
ใช่แล้วค่ะมอบให้ซาจิเลย

สำหรับอาทิตย์หน้าคุณผู้ชมพลาดไม่ได้ค่ะ
เราจะมาอัปเดตของดวงปีหน้า

ราศีเลยคุณผู้ชมพลาดไม่ได้
พ่อหมอลักษณ์ของเราจะมาทั้งฟันธงดูดวง
เอาให้ลึกเอาให้เจาะทุกราศีเลย
ขอบคุณน้องซาสิค่ะขอบคุณค่ะ
กลับมาพบกับรายการทอล์กทะลุดาวได้

เวลาสามทุ่มสี่สิบห้าทางช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวี
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
วอดอที่บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีโอกาสขึ้นทรงขึ้นศาลขึ้นโรงขึ้นศาลกัน
ดี้ก็เจอมาแล้วแล้วก็น้องทาทาแต่งแล้วท้องเลย

คุณนาคอนค่ะที่บอกว่าลูกจะจมน้ำอาทิตย์เดียวของมดดำค่ะ
ลงไปเอาลูกจากใต้บ่อเลยค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเออจริงว่ะ
ชาวราศีมิถุนในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าในการงาน
จะมีปัญหาเพราะคนรักหรือคู่รักยึกยักษ์และอยากให้ไปทำตามใจที่ปรารถนา
ราศีพิจิกค่ะ
เป็นราศีที่มีข่าวเคราะห์และยังโดนข่าวเคราะห์อยู่อย่างนั้น

ตอนนี้เนี่ยมันจะถึงที่อีกเปอร์เซ็นต์เดียว
ไขมันพอกตับถึงขั้นวิกฤตตับเป็นพิษ

เหรอ?
ราศีสิงค์ค่ะของคุณค่ะ
เดี๋ยวเปิดคัมภีร์หน่อยสิงนี่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะ
ราศีสิงศ์เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลง

จะมีคู่สมปรารถนาฟันทง